ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์เราเยอะๆครับ

แล้วก็อยากเห็นเต็มสนามอีกครั้งหนึ่งครับก็

อยากแสดงศักยภาพให้แฟนบอลได้เห็น
คืออยากได้แชมป์ครั้งนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มันมันเป็นการเรียกความมั่นใจในการเล่น สิบสอง ทีมของเราด้วย
ไฟเบอร์